ไปดูเรื่องราวของความเชื่อกันแล้วนะครับ

หล่อปังตึงตึงตึงหลองเหล่า เราเราเรา
ไม่ใช่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไม่ใช่ติงลี่
นี่จะพาไปดูที่ว่าคือเจ้าพ่อตะเคียน

ต้นตะเคียนเขาก็มีเจ้าพ่อ วันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วนะครับ ไม่เคยเห็นเลย
คุณผู้ชมครับไปติดตามกันเลย
ไปเริ่มกันที่
แรกกันเลยครับคุณผู้ชมที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดเชียงใหม่

เจ้าพ่อตะเคียนทองที่ถือเป็นที่เดียวในภาคเหนือมีความยาวถึงยี่สิบเก้าเมตร
มีขนาดเกือบสามคนโอเชียวนะ
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเชื่อกันว่าต้นตะเคียนที่ขุดพบต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์มากล่ะครับ
แต่เนื่องจากเป็นเจ้าพ่อตะเคียนทองชาวบ้านที่มาขอโชคลาภ
จึงไม่นิยมที่จะใช้แป้งมาโรยและถูเพราะพากันเชื่อว่าเจ้าพ่อตะเคียนทองไม่ชอบ
เพราะเคยมีชาวบ้านเอาแป้งมาโรยแล้วเช้าอีกวันแป้งที่โรยไว้บนต้นก็หายไป
แต่หากใครอยากจะขอโชคขอลาบเจ้าพ่อตะเคียนทองก็ให้ใช้วิธีจุดทูบเทียนขอ
แล้วท่านจะไปเข้าฝันให้ถึงบ้านเองล่ะครับ
ซึ่งก็มีชาวบ้านที่โชคดีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ได้โชคได้ลาภกันไป
คราวนี้มากันที่จังหวัดแพร่กันบ้าง
ได้มีกลุ่มชาวบ้านชวนกันบุกป่า
เข้าไปขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนทอง
ที่ขึ้นอยู่ริมห้วยแม่ปาน
มีความสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเลยทีเดียวล่ะครับ
และไม่ได้มาเพียงแค่ต้นเดียวนะ
แต่มาแบบแพ็คคู่ถึงสองต้นด้วยกัน
งานนี้เนี่ยเล่นเอาชาวบ้านถึงกับฮือฮาเลยทีเดียว

ก็ต้นตะเคียนสองต้นนี้เนี่ย
ยังยืนต้นตรงานอยู่แบบนี้นี่แหละ
แถมยังได้ยินมาด้วยนะว่า
เคยมีนักท่องเที่ยวได้โชคไปหลายแสนบาทเลยทีเดียว
แม่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์นี้เองล่ะครับ
จึงได้มีคนดวงเห็งดวงดี
นำผ้าแพร่มาถวาย
และแก้บนเจ้าพ่อตะเคียนทองริมห้วยแม่ปาน
หากใครที่มาเที่ยวล่องแผ่ในลำห้วยแม่ปานแล้วล่ะก็
ก็สามารถแวะไปขอโชคกันได้นะครับ

กับอีกหนึ่งความศักดิ์สิทธิ์นี้
อยู่ที่วัดต่อมดงจังหวัดพยาว
ซึ่งต้นตะเคียนที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นต้นตะเคียนเก่าแก่
ที่มีความยาวสิบแปดเมตร

ที่ต้นตะเคียนต้นนี้เนี่ยครับ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อคอยปกป้องรักษาอยู่
เพราะหลังจากที่มีการเคลื่อนย้ายต้นตะเคียน
ด้วยรถและทำพิธีกรรมทางศาสนา
ตามความเชื่อของชาวล้านนา
ชาวบ้านเนี่ยได้นำป้ายทะเบียนไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าถูกรางวัลไปตามตามกันล่ะครับ
และก่อนวันแห่งความหวังแบบนี้เนี่ย
จึงทำให้ช่วงนี้มีชาวบ้าน
และคนจากหลากหลายพื้นที่ต่างเดินทาง
มาเพื่อขอโชคขอลาบ
กับต้นตะเคียนเก่าแก่นี้กันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
ซึ่งบางคนก็นำผ้าแพร่เจ็ดสีพวงมาลัย
ขนมคาหวานน้ำเขียวน้ำแดง
นำมาถวายเจ้าพ่อตะเคียนทองกันเป็นประจำ
และยังมีชาวบ้านได้นำดอกไม้ทูบเทียนและแป้ง
เข้ามาทำการขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้าพ่อ
ตะเคียนที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมซึ่งแต่ละที่นั้นเนี่ย
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
และสามารถบันดาลโชคลาภได้นั่นเองล่ะครับ